ที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้ก็มีคู่ที่น่าสนใจครับ
อันดับสิบห้านะครับเวลาหกโมงเย็น

ไม่ชนะใครนัดที่หกติดต่อกันแล้วนะครับ

อันดับสี่ที่ยังมีลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลถ้วยนะครับ

ส่วนเมืองทองเองเกมล่าสุดเปิดบ้าน
ก็อย่างที่ได้บอกไปว่ามีลุ้นถึงจบอันดับสามเลย
เกมนี้เนี่ยไม่มีวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับ
ที่ติดโทษแบนเพียงรายเดียวที่เหลือ
คู่นี้เจอกันมาสิบสามนัด

ส่วนนครราชสีมาชนะสองนะครับ
เปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยะนะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ